ภารกิจนี้พอเสร็จสิ้นในการช่วยทีมหมูป่าออกมาได้แล้ว
ต้องบอกเลยว่าทุกคนคือฮีโร่จริง

พอภารกิจสำเร็จเขาก็ทยอยเดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนา
พอไปถึงนะแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่

เขาก็จัดพิธีต้อนรับกันแบบยิ่งใหญ่
ทีมงานท่อสูบน้ำพญานาค

สูบน้ำคือแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ

ไม่หยุดเลยหยุดก็ต่อเมื่อคือเติมน้ำมัน

คนก็บริจาคน้ำมันไปช่วยเหลือกันนะคะ

มีการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูค่ะที่บริเวณด้านหน้าพระร่วงโรจนฤทธิ์องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ
นายสุพศยศสิงคำ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
พร้อมด้วยส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ

ต้อนรับทีมท่อสูบน้ำพญานาคหรือท่อสูบน้ำซิ่งพญานาค

หลังจากปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือทีมหมูป่า

ทันทีที่รถบรรทุกที่บรรทุกเครื่องสูบน้ำพญานาคสี่คัน
พร้อมทีมงานมุ่งหน้าสู่ลานด้านหน้าพระร่วง
จนฤทธิประชาชนจำนวนมากนะคะ

มีคณะแห่กลองยาวตีกลองร้องเพลงกันดังลั่นเลยนะคะ
นอกจากนี้มีแม่ค้าขายดอกไม้
ที่ตลาดซอยสองก็เอาดอกไม้มาแจกชาวบ้าน
เพื่อไปมอบให้กับคณะเพื่อเป็นการให้กำลังใจด้วยค่ะ
ครับเชิญครับ
ตัวแทนของทีมงานท่อสูบน้ำพญานาคนายชวินชยาทิศ
เป็นอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนินเพชรนะคะ
ก็บอกว่าทุกคนดีใจนะคะ
ที่ชาวจังหวัดนครปฐมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแบบนี้
แม้ว่าระหว่างการปฏิบัติงานก็กังวลก็เครียดเหมือนกัน
เพราะว่าเครื่องสูบน้ำเนี่ยเขาโอ้โหตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม
แต่ก็ดีใจที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือทีมหมูป่า
ทั้งสิบสามชีวิตให้ออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
แต่พอเจอน้องแล้วทุกคนก็ทำงานอย่างสบายใจขึ้น

ระหว่างการทำงานก็เราดำเนินเครื่องเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้หยุดพัก

ก็ทุกคนเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ดีใจ
กลับมาบ้านทุกคนหายเหนื่อยเห็นรอยยิ้มของทุกคนที่เราทำสำเร็จเรา
ดีใจครับที่ภารกิจนี้เราเป็นส่วนหนึ่งของ ภารกิจช่วยเหลือ
น้องทั้งสิบสาม ทั้งสิบสามคนนะครับ
เราเห็นความสามัคคีความร่วมแรงร่วมใจ
เฉพาะทีมงานของเราทีมงานเดียว
ยังมีแม่ครัวทหารตำรวจทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนภาครัฐเอกชน
แล้วก็ทั้งต่างประเทศก็ดีทุกคนรวมเป็นหนึ่งเดียวถึงจะภารกิจนี้สำเร็จ
เราเป็นเพียงแค่ฟันเฟืองเล็กๆที่ช่วยขับเคลื่อนภารกิจนี้เท่านั้นเองครับ
อุปสรรคของเราไม่มีเลยครับ ของเราอุปสรรคของเรา มีแต่ ความคิดถึงบ้านยก ไมค์
มีแต่ความห่วงคิดถึงครอบครัว เพราะว่าไปนานเราก็เข้าใจนะครับ
มันไปโดยเร่งด่วนไม่มีการวางแผนไว้ทุกคนก็คิดถึงครอบครัว
แต่พอได้ทำภารกิจนี้แล้วอยู่ด้วยกันแล้วให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
แล้วก็รักกันแล้วก็ ภารกิจสำเร็จทุกคนดีใจหายเหนื่อยครับ
และทีมงานท่อสูบน้ำพญานาคนะคะก็ได้พูดถึงจ่าแซมนะคะ
บอกว่าทุกคนเครียดนะคะตอนที่ได้รู้ข่าวว่าจ่าแซมเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
ทำให้คนที่อยู่ในจุดนั้นเนี่ยก็เครียดไปชั่วขณะขาดความสุขไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง
คนไทยทั่วประเทศได้ยินข่าวก็ช็อกก็ตกใจนะคะ
แต่ถือว่าอย่างน้อยภารกิจครั้งนี้ได้สำเร็จเสร็จสิ้น
ถึงแม้ว่าจะมีผู้เสียชีวิตก็ตาม โดยยกย่องจ่าแซมว่าเป็นวีรบุรุษ
ในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้อย่างแท้จริงค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในถ้ำหลวงก็ยอมรับเลยนะครับ
บอกว่าถ้าไม่ได้เครื่องสูบน้ำพญานาคเนี่ยโอ้โหหนัก
เพราะว่าสูบออกไปนี่ได้ผลมากนะครับ ใช่เป็นภารกิจหลักที่สำคัญมากเลยนะคะ
ก็คือการลดระดับน้ำในถ้ำหลวงให้ได้ แต่ทีนี้น้ำที่สูบออกไปเนี่ย
ก็ต้องมีพื้นที่รองรับนะครับก็ไปลงในจุดที่เป็นจุดรองรับน้ำ
ของชาวนาชาวไร่ในพื้นที่นะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ